ศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะอาจารย์ช้างมาที่บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
มาแนะนำเคล็ดลับดีโดยเฉพาะวันนี้คุณผู้ชม
เป็นวันที่เทพเจ้าโชคลาภชัยซิงเอี๊ยะค่ะ
ท่านจะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นะคะ
แล้วก็ถ้าลูกหลานกราบไหว้คุณผู้ชมในช่วงดึกวันนี้วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ก่อนเข้าสู่ปีใหม่จีนก็คือวันพรุ่งนี้

อาจารย์ช้างมีเคล็ดลับอย่างไรคุณผู้ชม
เตรียมปากกาเตรียมกระดาษจดไว้ให้ดีไปฟังเลยค่ะ
การไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าไฉสิงเอี๊ยะ

เพราะปีนึงเราจะขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพียงครั้งเดียว
ซึ่งในปีนี้นะครับหลักการก็คือต้องไหว้ตอนห้าทุ่ม

ที่สองคือของไหว้เนี่ยนะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยต้องเป็นเจ

กลางวันที่เราไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเนี่ย
คนนั้นก็เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอะไรก็ว่ากันไป

ข้าวสารในบ้านเราเนี่ยในเคล็ดคือต้องเต็มถังไว้
เตรียมพิธีในการไหว้นะครับ
ผลไม้ น้ำสะอาด
น้ำสะอาดเนี่ยคือเขาไว้พรมเวลาไหว้เสร็จแล้วนะครับ
หรือว่าถ้าเป็นจีนเขาจะมีเป็นพวกอาหารเจ

เป็นวุ้นเส้นฟองเต้าหู้เห็ดหูก็จะขายเป็นแพ็คนะ
พวกนั้นมาต้มทำแกงจืดอะไรอย่างนี้

แล้วก็ของสำคัญก็คือของที่เกี่ยวกับเรื่องของเงิน
เพราะว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภ
ใครที่มีกระเป๋าสตางค์ก็กระเป๋าสตางค์มาวางไว้

ก็ธนบัตรใหม่ก็ใส่ไว้
เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลต้อนรับเทศกาลตุดจีนที่จะเข้ามา
แล้วก็แบ่งเขาเรียกว่าพอไหว้จะเสร็จปุ๊บเนี่ย
ให้นำของไหว้ส่วนหนึ่งมารับประทาน
เพื่อให้เหมือนกับ มื้อแรกของปี
ก็เป็นการเริ่มต้นปีด้วยสิริมงคล

ก็ห้าทุ่มคืนนี้นะคุณผู้ชมตั้งพิธีไหว้กันเลยนะคะ

ให้เป็นอีกปีหนึ่งปีชวดนะคะ

แล้วรับรองว่าจะเห็งแน่นอนตลอดทั้งปีเลยค่ะ

ดูแบบนี้มีเคล็ดลับดีแบบนี้